วันนี้เราพูดถึงเรื่องของเมนูผลไม้กันใช่ไหม
ผลไม้ไทยอะไรที่คุณชื่นชอบมากที่สุด
ดิฉันแอบเข้าไปดูเนี่ยทุเรียนนี้นัมเบอร์วันเลยใช่ไหม
ทุเรียนนี่เป็นผลไม้ไทยที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงช่วงหน้าทุเรียนสักที
แต่ทุเรียนเนี่ยคุณผู้ชมมันก็นำมาแปรรูปได้หลากหลายอย่าง
ทุเรียนทานสดก็อร่อยเอามาเป็นทุเรียนทอดก็ได้ทุเรียนกวนก็ได้เหมือนกัน
แต่มันไม่ได้หมดแค่นั้นเพราะว่าหลากหลายร้านค้าเนี่ยเขามีไอเดียในการแปรรูปทุเรียนออกมาเป็นอาหาร
หน้าตาแปลกเยอะแยะมากมายจะมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมและหาโอกาสไปชิมเมนูทุเรียนสุดแปลกทั่วถิ่นไทยกันค่ะ
แต่ละเมนูจะเป็นอะไรบ้างไปชมกันเลย
เริ่มกันที่ข้าวหลามทุเรียน ข้าวหลามทุเรียนที่เห็นอยู่นี้เป็นสูตรเด็ดของนางสาวศิวพลอยเรืองชัยโชค
เกษตรกรชาวสวนในพื้นที่ตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เป็นข้าวหลามที่ถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อไผ่และรัดอย่างสวยงาม
เด็ดเคล็ดลับความอร่อยของเขาก็คือ
เขาใช้เนื้อทุเรียนโบราณที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละสามร้อยบาทในการทำค่ะ
อกจากความอร่อยของเนื้อข้าวหลามและไส้ทุเรียนโบราณแล้ว
กระบอกไม้ไผ่ที่ใช้ต้องเป็นไผ่สีสุกเท่านั้น
เนื่องจากมีเยื่อไผ่ที่หนายังไม่หมดค่ะ
เตาเผาข้าวหลามของที่นี่ทำด้วยเหล็กและเสริมเหล็กแผ่น
ทำเป็นทรงหลังคาบ้านแบบหน้าจั่วเพื่อควบคุมอุณหภูมิความร้อนให้สม่ำเสมอคงที่
วิธีแบบนี้ทำให้เนื้อข้าวหลามสุกเสมอกันทั้งกระบอก
และที่สำคัญคือประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย
อุ้ยอยากได้สักกระบอกเลยค่ะ
ต่อกันที่เมนูขนมถ้วยไส้ทุเรียน
ขนมถ้วยไส้ทุเรียนนี้เป็นสูตรของคุณป้าวงเดือนระวังภัย
ชาวบ้านตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ในช่วงหน้าทุเรียนคุณป้าวงเดือนจะนำทุเรียนหมอนทองเทวดา
ซึ่งเป็นพันธุ์ท้องถิ่นของอำเภอศรีสัชนาลัย
มาเพิ่มรสชาติให้กับขนมถ้วย
ด้วยการนำชิ้นทุเรียนมาวางบนตัวขนมก่อนราดหัวกะทิ
ขอบอกว่าทั้งหน้าตาดีทั้งเพิ่มรสชาติความอร่อย

ทุเรียนที่ไรก็ทำให้กลุ่มสตรีวัยขนองของบ้านตึกต้องเหนื่อยหน่อย
เพราะยอดไลค์ยอดสั่งทางโซเชียลเข้ามาจนทำไม่ทันเลยล่ะจ้ะ

ต่อกันที่เมนูสละเป๋าไส้ทุเรียนลาวา
เมนูนี้เป็นของร้านฮ่อเจี๊ยะตั้งอยู่ริมถนนสายระยองบ้านค่ายหลังโรงพยาบาลระยอง
เจ้าของคือนางสาวสุธาทิพย์อัจฉริยชาญวนิช
ที่ได้คิดนำทุเรียนหมอนทองมาทำเป็นไส้ของสละเป๋า
จนทำให้ลูกค้าติดใจในรสชาติ
ต้องซื้อไปฝากเป็นของฝากจากระยองเสมอ
เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดร้านขายสาระเป๋าขนมจีบมาเกือบสิบปีแล้ว
โดยได้สูตรทำแป้งให้นุ่มอร่อยมาจากอาม่า
และก็มาปรับปรุงไส้ต่างตามมา
ต่อมาคิดว่าน่าจะนำผลไม้ที่มีชื่อของจังหวัดระยอง

มาทำเป็นไส้ของสละเป๋า

จากนั้นจึงได้ลงมือทำ
สำหรับทุเรียนทางร้านใช้ทุเรียนหมอนทองที่สุกกำลังดี
มาแกะเอาเนื้อแล้วนำไปปั่นให้เนื้อเนียนละเอียด

ส่วนตัวแป้งก็จะผสมด้วยเนื้อทุเรียนตีให้เข้ากัน
จากนั้นนำมาปั้นให้เป็นพลูทุเรียน
แล้วใส่ไส้ทุเรียนลงไปนำไปนึ่ง
ก็จะได้สาระเป๋าไส้ทุเรียนลาวาที่เนื้อเนียนหอมนุ่ม
ละลายในปากอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์กับ
เมนูเกี๊ยวซ่าไส้ทุเรียนหมอนทอง

หมู่ สิบสี่ ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
ที่ร้านได้ดัดแปลงเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียนหมอนทอง
เพื่อเอาใจคนชอบกินทุเรียนโดยเฉพาะค่ะ
ส่วนวัตถุดิบที่ทางร้านเลือกใช้
ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองที่คัดแบบกรอบแข็งไม่สุกมาก
หรือห่ามมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
แล้วห่อด้วยแผ่นเกี้ยวซ่าจับจีบให้สวยงาม
จากนั้นนำเกี้ยวซ่าลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนพอประมาณ
ดูจนแผ่นเกี้ยวพอกรอบแล้วจึงตักขึ้นมาให้เสด็จน้ำมัน
จากนั้นก็ใส่จานพร้อมรับประทานคู่กับซอสสูตรเด็ดของทางร้านแล้วล่ะค่ะ
ต่อกันที่เมนูบิงซูทุเรียน
กลายเป็นเมนูยอดฮิตไปแล้วสำหรับบิงซูทุเรียน
งานนี้สายขนมหวานที่รักผลไม้ถูกใจกันสุด
ร้านนี้เต็มไปด้วยเมนูบิงซูหลากหลายรสชาติความอร่อย
ที่มาพร้อมด้วยผลไม้สด
แต่เมนูที่ทุกคนไม่พลาดสั่งก็ต้องเป็นเจ้าบิงซูทุเรียนแน่นอน

ความดีงามอยู่ที่ทุเรียนไม่แข็งและไม่นิ่มจนเกินไปค่ะ
มาพร้อมกับไอศครีมวานิลาที่เข้ากันได้ดี
ตัวบิงซูก็นุ่มไม่หวานจนเลี่ยน
สรุปเลยละกันค่ะว่าต้องกินค่ะ
ขอการันตีเลยว่าบิงซูทุเรียนร้านนี้อร่อยสุดๆไปเลยจ้า
ปิดท้ายไปกับอาหารขาวอย่างเมนูมัสมันทุเรียนจ้า
ไปกันที่ร้านจันทรโภชนา ร้านอาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดจันทบุรี
ที่เปิดมานานเกือบหกสิบปีแล้วล่ะค่ะ
มาที่นี่เมนูที่ทุกคนต้องสั่ง ถ้าไม่สั่งถือว่าพลาดมากก็คือ มัสมั่นทุเรียน
เมนูนี้ทางร้านเขานำทุเรียนแก่ที่ไม่สุกมาต้มแทนมันฝรั่ง
ขอบอกว่าเนื้อทุเรียนไม่มีกลิ่นเลยล่ะค่ะ
แต่มีความมันและก็มีความละมุนลิ้นเอามากต้องไปลองกันนะจ๊ะ
โอ้โห ทุเรียนไทยนี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่สามารถไปแปรรูปได้หลายอย่าง